มาดูต่อกันที่กระแสร้อนแรงเมื่อวานนี้ไม่พูดถึงไม่ได้จริง
เชื่อว่าหลายคนเนี่ยได้ติดตามข่าวกันมาแล้วนะคะ
ที่มือลั่นโพสต์คลิปลับส่วนตัวกับแฟนสาว
ถ้าเขาจะรักยืนเฉยเขาก็รักค่ะ
ตกเป็นที่พูดถึงในกระแสข่าวเมื่อวานนี้

หลังจากมีการโพสต์คลิปอนาจารย์กับผู้หญิง
หลังจากนั้นไม่นานค่ะเจ้าตัวรู้ตัวว่ามือลั่น
แล้วก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษที่ก่อให้เกิดความเสียหาย
ต่อบุคคลในคลิปวิดีโอนะฮะ
แล้วกระแสเนี่ยมันก็ร้อนแรงขึ้นเรื่อยนะคะ
เมื่อเริ่มมีการพูดถึงว่าไอ้การที่โพสต์คลิปครั้งนี้

สำหรับโชว์กิจกรรมสิบแปดบวกหรือไม่นะฮะ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะก็นำมาซึ่งการวิพากษ์วิจารณ์
ในเรื่องของความเหมาะสมบอกว่ามันควรแล้วหรือเปล่ากับการถ่ายคลิป
เรื่องราวแบบนี้แล้วก็โพสต์คลิปในลักษณะนี้หรือไม่นะคะ
ที่พยายามจะออกมาส่งกำลังใจให้กับศิลปินของเขานะฮะ
กับชาวเน็ตหลายส่วนเลยที่เข้าใจหัวอกฝ่ายหญิงว่า
จะได้รับผลกระทบจนเสียหายเพราะว่าภาพในคลิปเนี่ยเขาบอกว่า
แล้วงดการโปรโมททุกอย่างแบบไม่มีกำหนดค่ะ
รวมไปถึงขอรับผิดชอบผู้เสียหายทุกกรณีด้วย
บอกว่าผู้หญิงในคลิปเนี่ยคือแฟนของเขาจริง
คบหากันมานานถึงสามปีไอ้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย

เป็นการตกลงว่าจะยินยอมเก็บโมเมนต์ของกันและกันเอาไว้
แต่ตัวเขาเองไม่เคยคิดจะนำมาเผยแพร่ลงออนไลน์นั่นเองค่ะ
ความผิดพลาดเนี่ยเกิดเป็นเพราะว่าจะใช้ฟิลเตอร์ในไอจีบันทึกภาพค่ะ
ตอนตัวเองแล้วก็แฟนสาวนะฮะตอนนี้บอกเลยว่า
ได้รับผลกระทบของการกระทำแล้วแล้วก็ยอมรับผิด
ถือเป็นเหตุการณ์ที่ให้บทเรียนไปตลอดชีวิต
พร้อมกับขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวังด้วยนะคะ
แล้วก็เมื่อช่วงเช้าเห็นเหมือนมีแอคเคาน์ของคุณแม่
ก็ได้มีการมาโพสต์ให้กำลังใจแล้วก็น้องผู้หญิงด้วยนะคะ
ก็เอาเป็นว่าดูไว้นะคะวัยรุ่นหรือว่าอะไรอย่างนี้

เพราะเราไม่รู้ว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นกับเราหรือเปล่า
มันสามารถหลุดได้ตลอดเวลาอย่าไว้ใจเกรงง่าย
ทุกครั้งที่กดมือถือต้องมีสติตลอดเวลานะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชม